คนที่มันขับรถแบบแหมไม่ได้ใจอย่างนี้
ทั้งปาดทั้งเบียดทั้งแซงทั้งแทรกอะไรต่างเหล่านี้นะฮะ

ก็ไม่บ่อยมากเพราะผมขับแบบปกติ

มันมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นถนนที่บ้านคุณด้วยคูเมืองเชียงใหม่

กล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพได้ทีนี้คลิปเนี่ยมันมี
จังหวะคุณผู้ชม จังหวะแรกเนี่ยกระบะคันที่เป็นแหมออกมาหัวร้อนเนี่ยเขาอยู่ทางซ้ายก่อนนะแต่พอตัดไปอีก
คลิปหนึ่งเนี่ยนะคะกระบะมาอยู่ทางขวาแล้วคือเขาเบียดไปเบียดมาปาดกันไปปาดกันมา

อย่าตะโกนเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ
เสียงดังขนาดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคือมีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะ
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบริเวณคูเมืองเชียงใหม่
เจ้าของรถรถยนต์เจ้าของคลิปเนี่ยนะคะเขาก็เลี้ยวตามช่องทางปกติ
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีรถกระบะสีบรอนเงินเนี่ยขับมาปาดหน้าก่อนจะมาจังหวะนี้จริงๆเขาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะคุณผู้ ชมครับ
แล้วก็มีการปาดไปปาดมาทีนี้พอจอดรถปั๊บเนี่ย
ผู้ชายสองคนจากรถกระบะเนี่ยลงมาเหมือนหาเรื่องเลยตะคอกตวาดตะโกนเสียงดังมาก
ทำร้ายร่างกายเจ้าของคลิปด้วยนะคือชกเข้าไปที่แขน
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่เขาเป็นพลเมืองดีขับขี่รถผ่านมาแล้วก็มาช่วยห้ามปราม
คลิปนี้เนี่ยเขาก็แยกย้ายกันไปในที่สุดพอคลิปมันแชร์ออกไปปั๊บเนี่ย
ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสังเกตไงว่าเอ๊ะนี่เป็นคลิปเก่าหรือเปล่า
เพราะคุณผู้ชมคะวันเดือนปีในคลิปมันไม่ตรงกับปัจจุบัน
แต่อันนี้ชาวเน็ตบางส่วนเขาก็บอกนะบอกว่า
มันไม่มีใครตั้งวันที่ในกล้องหน้ารถหรอกวันเดือนปีมันไม่ตรงเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องปกติทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
พอเห็นคลิปนี้ก็พยายามว่าเอาไงดีจะติดต่อไปยังไงดีเลย
ไปสอบถามทางสพในท้องที่หน่อยละกัน
ก็ไปสอบถามตำรวจโรงพักเมืองเชียงใหม่ค่ะท้องที่ที่เกิดเหตุ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าตอนนี้นะ
ยังไม่มีคนเข้ามาแจ้งความเหตุทำร้ายร่างกายบนถนนคูเมือง

ก็เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะแล้วยังไงต่อ
หรือว่าทะเลาะกันแค่ตรงนี้แล้วก็แยกย้ายกันไป
มันจบใช่ไหม คือเจ้าของคลิปเองเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรใช่ไหม
อันนี้คือเราพยายามไปสอบถามมาแล้วนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งหัวร้อนเหมือนกันคุณผู้ชม
เป็นโชเฟอร์รถตู้หัวร้อน ดูสิคะ ในมือมีอะไรบ้างล่ะ
ทั้งมีดทั้งไม้โอ้โอ้
ลงมาทะเลาะกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง
คนที่โพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มปตทคลองสองธัญบุรีนะ
เพราะว่ารถตู้เนี่ยเขาวิ่งมาสายคลองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีไง
แล้วก็คุณก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้เนี่ยนะ
คือเขาขับเบียดกันกับมอเตอร์ไซค์ก่อน
เมื่อกี้ตกใจเห็นเขาเงื้อมีดตกใจเลยฮะ
ทีนี้พอเบียดกันมาปั๊บก็จอดแล้วก็พุ่งเข้าหากันนะคะ
แต่ว่าฝ่ายโชเฟอร์รถตู้เขาก็สูงวัยกว่า
เลยมีอาวุธมาด้วยไงทั้งมีดทั้งไม้
แต่สุดท้ายฝ่ายคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาก็ยอมถอยกลับไปนะ

ความหัวร้อนบนท้องถนนบอกว่าโอ๊ยถ้าเกิดว่าต่างคนต่างไปเนี่ย

ทีนี้มันก็มีข้อสังเกตที่เขาตั้งข้อสังเกตมาอีกว่า
อ้าวแล้วโชเฟอร์แท็กซี่ทำไมมีทั้งมีดมีทั้งไม้มาติดรถไว้
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าวันหนึ่งเขาห้ามอารมณ์ไม่อยู่
ใช้ทั้งมีดทั้งไม้มาเป็นอาวุธในการทำร้ายกันแบบนี้เหรอ ใจเย็น

ดูแล้วก็เอาไว้เตือนใจเราเองนะครับ